อย่างที่สตูนค่ะคุณแม่ลูกสามค่ะคุณผู้ชมพยายามนึกซิว่าเอ๊ะอะไรขายได้บ้าง
ย้อนกลับไปคุณพ่อของอดีตสามีเคยให้ไอ้ก้อนสีน้ำเงินเนี่ยชาวบ้านเรียกว่าโคตรพลอยนะฮะ
กะว่าจะขาย จะเอามาขายนี่ค่ะอยู่ในมือเขาเนี่ย ครับ
ลักษณะคือเท่ากำปั้นนะคะคุณแม่ท่านนี้ชื่อว่าคุณสิรินทองดี
อายุสามสิบแปดปีนะคะเป็นชาวบ้านที่ตำบลฉลุงสตูนค่ะ
อยากจะขายไอ้ก้อนกลมก้อนนี้แหละค่ะคือตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกัน
ว่ามันคือพลอยคือไพรินหรือคืออะไรนะคะเพราะยังไม่ได้ถูกตรวจสอบ
แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดจะซื้อหรือจะเอาไปตรวจสอบก่อนเนี่ยอยากจะขายแล้ว
เพราะตอนนี้ทำมาหากินลำบากมากคุณแม่ท่านนี้เนี่ยมีอาชีพคือรับจ้างกรีดยาง
หมู่บ้านเนี่ยเขาประกาศปิดประกาศล็อกดาวน์
ครั้นว่าจะข้ามหมู่บ้านไปรับจ้างกรีดยางก็ทำไม่ได้
คราวนี้โดนดองแบบนี้มาเป็นเดือนแล้วไม่รู้จะเอาอะไรกินแล้วนะคะ
ก็เลยตัดสินใจโทรไปหาของคุณพ่อของอดีตสามี อ่า
คุณพ่อขออนุญาตจริง ขอขายเนี่ย ที่ ขออะไรฮะ พลอยที่ว่าเนี่ยนะ
ที่ว่าว่าเป็นพลอยนี่แหละค่ะหรือไพรินนี่แหละค่ะขอขายได้ไหม
ถึงแม้ว่าจะเป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นก็เถอะเพราะตอนนี้ไม่มีอะไรจะกินแล้วจริงนะคะ
ทีนี้เราไปตรวจสอบแล้วค่ะคุณผู้ชมเอาไอ้ก้อนก้อนนี้ไปชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดแล้วนะคะ
พบว่ามีน้ำหนักสักประมาณห้าสิบกรัมกว้างสามเซนติเมตรนะคะ
คุณสิรินบอกว่าอยากจะขายเดี๋ยวฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอยากจะขายคิดอยากจะเก็บไว้
แต่ก็โทรไปถามพ่อเขาของบรรพบุรุษเขาให้มาก็คิดอยากจะเก็บไว้
แต่เขาบอกว่าขายก็ได้เผื่อชีวิตจะได้ดีขึ้น
แต่ถ้าเกิดว่ามีคนขอซื้อก็

อันนี้คิดเล่นๆว่าอยากจะขายสักเท่าไหร่อะไร ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ราคาไม่รู้เรื่องเพชรไม่รู้อะไรเลย

ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยรู้แค่ว่ามันเป็นของมรดกตกทอด
คุณพ่อของอดีตสามีที่อยู่ที่ลันตากระบี่ให้มา

นี่แหละอยากจะขายเพราะว่าครอบครัวเธอเนี่ย

เธอบอกว่าคือตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดราคาไม่รู้อะไรเลยนะคะ

ใครที่อยากจะจับจองเป็นเจ้าของก็สามารถมาติดต่อที่บ้านได้นะคะ
หรือนี่เบอร์โทรศัพท์เราขึ้นให้อยู่หน้าจอ ศูนย์ จดเลย

ครับเดี๋ยวจะลองไปโทรไปเสนอราคาก่อน ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์
แต่ทีนี้ดิฉันลองสอบถามที่สถาบันอัญมณีแล้วนะคะ

ก้อนลักษณะนี้มันต้องใช้เครื่องมือพิเศษ
ค่าตรวจเนี่ยสามพันถามว่าเธอจะเอาไปตรวจไหม

ถ้าตรวจว่าใช่ไพรินไหมใช่พลอยหรือเปล่า

ถือว่าใหญ่นะคือถ้าเกิดว่าเอามาซอยเป็น
ทำเป็นแหวนหัวไพรินได้สักประมาณร้อยวง

นะฮะรอดูราคารอดูคนซื้อหน่อยละกัน